เรื่องราวของข้าราชการจังหวัดสุรินทร์เขา
ร่วมกันในการปรับปรุงภูมิทัศน์ตกแต่งอย่างสวยงาม

เขาบอกว่าตกแต่งศูนย์ราชการเนี่ยนะครับ
เพื่ออะไรเพื่อน้อมกล้าวถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
เนื่องในโอกาสเดือนมหามงคลนั่นเองนะครับ
ศูนย์ราชการจังหวัดสิงห์บุรีและอาคารสารากลางจังหวัดศาลจังหวัด
แล้วก็ส่วนราชการต่างกว่า สี่สิบ หน่วยงาน
ในพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีคุณ
มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ตกแต่งด้านหน้าอาคารสารากลางและด้านหลัง
ทงชาติไทยขนาดใหญ่ล้อมรอบสวยเด่นสะดุดตานะครับ
โดยด้านซ้ายประดับตราทงตราสัญลักษณ์พระปรมาภิไธย ภปร.
ด้านขวาประดับด้วยทงตราสัญลักษณ์พระประมาพิไทยสกขนาดใหญ่
ส่วนหน้ามุกมีพระบรมธาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศสวยงามสมพระเกียรตินะครับ

ภายในอาคารก็สวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
ถูกจัดไว้ต้อนรับประชาชนเป็นอาคารศูนย์ดำรงธรรม
บริเวณด้านหน้าอาคารริมรั้วสารากลางก็มีดอกบัวบานสะพรั่ง
รวมทั้งถนนรอบศูนย์ราชการที่เคยจำรุดมานานหลายปี

โดยทางประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรี
คือคุณพี่อนันต์ศักดิ์บุญเครือพันธ์

ร่วมกันจัดทำโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์สถานที่ราชการ

โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
ที่พระราชทานโครงการพระราชดำริ
ให้จังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดต่างกว่า สี่พัน โครงการนะครับ

เถลิงถวัลยราชสมบัติ เจ็ดสิบ ปี

เฉลิมพระชมพันศาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ
พระชนพรรษาครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พันศา
ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ด้วย
เป็นปีแห่งมหามงคลที่ศูนย์ราชการหน่วยงานราชการ
จะได้จัดความสวยงามในการที่จะต้อนรับดูแลประชาชนด้วยนะครับ